หนึ่งเรื่องที่ต้องดูกันเข้มนิดนึงก็คือ

แล้วก็เรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะ
พบตรก็มีการเรียกประชุมตำรวจ
บัญชาการทั่วประเทศไทยเลย
ก็ยืนยันบอกว่ามั่นใจแล้วก็พร้อมแล้ว

พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้กล่าวถึงผลการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส
กับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคต่างทั่วประเทศ
โดยออกมายืนยันนะคะว่าตำรวจนั้นมีความพร้อมในการใช้กำลัง
เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งทางด้านการจราจร
แล้วก็การรักษาความปลอดภัย
ซึ่งวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้
ก็คือวันจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
โดยบอกว่าตำรวจมีการเตรียมกำลังกว่า สามหมื่น นายทั่วประเทศ
เพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ค่ะ
จากการซักซ้อมวางกำลังการรักษาความปลอดภัย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้
บอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายนั้นมีความพร้อม
แล้วก็มั่นใจที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้ว

ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดค่ะ

ทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มาตรการรักษาความปลอดภัยเหมือนกัน

แล้วก็กรมการปกครองในการสอดส่องดูแลค่ะ
กำชับให้เพิ่มความเข้มในเรื่องของการสืบสวนหาข่าว การข่าวเป็นตัวนำครับ การปฏิบัตินั้นเราพร้อมอยู่แล้วล่ะครับ อย่างในพื้นที่สามจังหวัดเองตรงนี้ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ท่านผบตรท่านลงไปดูเอง เมื่อไม่กี่วันท่านเดินทางลงไปที่สจตด้วยตัวเองนะครับ ไปดูเอง มีอะไรรายงานเข้ามาที่เป็น ส่วนของที่ต้องเพิ่มเติมฮะ ไม่มีฮะในชั้นนี้เราเราคิดว่าเรามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนเรื่องของการปิดจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ตำรวจจะเริ่มปิดพื้นที่การจราจรบางส่วน

เพื่อที่จะเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย

ส่วนเส้นทางการปั่นก็จะเริ่มทยอยปิดการจราจร
โดยจะพยายามไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน

รวมถึงก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือประชาชน
หลีกเลี่ยงเส้นทางการจัดกิจกรรมด้วยค่ะ

สำหรับการปิดเส้นทางจราจร
เจ้าหน้าที่ก็ห้ามจอดยานพานะตามเส้นทางด้วย
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบธันวาคม
และปิดการจราจรในเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ก็จะปิดถนนสี่สายรอบพระราณพระราชวังดุสิต
เริ่มจากสี่แยกไฟแดงโดยรอบลานพระราชวังดุสิต
ในถนนอูทองในถนนศรียุธยาถนนราชดำเนินนอกถนนราชศรีมานะครับ
แล้วก็ส่วนการปิดเส้นทางสำหรับขบวนจักรยาน
รวมถึงเส้นทางตัดผ่านจะปิดทั้งหมด แปดสิบห้า เส้นทางนะครับ
โดยจะเปิดเส้นทางให้สัญจรตามปกติ
ขบวนจักรยานได้ผ่านเส้นทางไปแล้ว
จะมีสี่สายหลักที่ปิดในช่วงของการจัดกิจกรรม
แต่ว่ามี แปดสิบห้า เส้นทาง ถ้ารถจักรยานขบวนไหนผ่านหมด
ก็จะเปิดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งการปิดเส้นทางจราจรนี้ก็จะอยู่ที่ด้านล่าง
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องไปทำงานก็ใช้ทางด่วนละกัน
มีข่าวดีมานะคะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีมีมติ
ยกเว้นค่าบริการให้ผู้ใช้รถบนทางด่วน สิบเอ็ด ด่านด้วยกันในวันนั้นนะคะ
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกานะ ครับ อ่า
ก็ทางด่วนที่ว่ามีด่านยมราชด่านหัวลำโพงด่านสะพานสว่าง
ด่านอุรุพงศ์ด่านสุรวงศ์ด่านจันทร์ด่านสาธรณ์
ด่านพระรามสี่ด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านพระรามสี่ด่านที่สอง
ด่านสุขุมวิทย์แล้วก็ด่านเพชรชบุรีนะคะ
ก็เป็นด่านหลักแหละที่ทุกคนต้องใช้ขึ้นไปลงตามเส้นทางต่าง
อาจจะต้องไปทางจุดหมายปลายทาง

ขึ้นได้ฟรีหมดทุกด่านที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครับ
ก็เป็นการอนุโลมนะคะให้นำจักรยานขึ้นรถไฟฟ้าได้ฟรี
ตั้งแต่หกโมงเช้าไล่ไปจนถึงเที่ยงคืนเลย
สามารถนำขึ้นได้ฟรีทั้งจักรยานแบบพับได้แล้วก็พับไม่ได้นะคะ
อนุญาตเฉพาะผู้นำรถจักรยานแบบพับได้เท่านั้นที่ให้ฟรี
แล้วก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ
สำหรับผู้ที่จะเอารถจักรยานไปต้องเอาไปกันอยู่แล้วล่ะฮะ
จะมีจุดจอดด้วยนะครับสำหรับจุดจอดจักรยานที่ทางเจ้าหน้าที่เตรียมไว้
สถานที่ราชการทั้งหมด สิบ แห่งรองรับจักรยานได้กว่า หนึ่งหมื่น คันนะครับ

แล้วก็เรื่องของรายละเอียดไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของรายละเอียดการปิดเส้นทาง
ทั้งเส้นทางที่ขบวนจักรยานจะตัดผ่าน แปดสิบห้า เส้นทางเนี่ยนะคะ ครับ ใช่ครับ
เข้าไปดูได้เพราะถ้าให้พูดตอนนี้อาจจะกินเวลาครึ่งชั่วโมงได้

คุณผู้ชมเข้าไปดูในเว็บของไทยรัฐออนไลน์ได้นะคะ
เรามีแจกแจงเอาไว้เรียบร้อยเลยทั้งหมด แปดสิบห้า เส้นทาง
ว่าจะปิดเวลาไหนและมีการผ่านเวลาไหนบ้างนะคะ